รู้หรือเปล่าว่าเขามีการจัดอันดับถนนหรือว่าย่านสุดคูลมากที่สุดในโลกด้วยนะ
แล้วปรากฏว่ามีย่านย่านหนึ่งถนนเส้นหนึ่งในกรุงเทพนี่แหละติดอันดับด้วย
จะเป็นที่ไหนมาฟังกันในเช้านี้ต้องรู้
แต่มาเรื่องรถไฟฟ้าสายสีชมพูก่อนเลยคุณผู้ชมฮะ
เส้นแครายมีนบุรีตอนนี้ก็มีความสะดวกในการเดินทางเพิ่มขึ้น
เมื่อสายสีชมพูหรือที่เขาเรียกกันน้องนมเย็น
เปิดทดสอบการเดินรถและระบบต่างๆเพื่อทดสอบทั้งระบบ
โดยเปิดให้ขึ้นฟรีครับตอนนี้มีความพร้อมแล้ว เก้าสิบ
เหลือแค่เก็บงานอีกนิดหน่อยคาดว่าจะเปิดบริการเต็มระบบได้ในสิ้นเดือนนี้ครับ
ค่าโดยสารจะเริ่มต้น สิบห้า บาทไปจนถึง สี่สิบห้า บาทตามระยะทาง
รถไฟฟ้าสายสีชมพูเป็นเส้นทางระหว่างแครายถึงมีนบุรี
มีทั้งหมด สามสิบ สถานีครับ เป็นรถไฟฟ้าระบบรางเดี่ยว
สถานีต้นทางอยู่ที่ศูนย์ราชการนนทบุรีและสิ้นสุดที่สถานีมีนบุรี
และจะไปเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีส้มในอนาคตด้วย
ส่วนจุดเชื่อมต่อเข้าไปยังเมืองทองจะแล้วเสร็จและเปิดให้บริการได้ประมาณต้นปี สองพัน
โดยคัดเลือกจากการไปพิจารณาปัจจัยเช่นความน่าอยู่ธุรกิจชุมชน
ความร่วมมือร่วมใจทางเดินเท้าพื้นที่สีเขียวและเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรม
ปรากฏว่าถนนทรงวาดคุณผู้ชมเป็นย่านสุดคูลอันดับหนึ่งของกรุงเทพ
และติดอันดับสุดคูลในอันดับที่ สามสิบเก้า จากทั่วโลกครับ ที่คัดมาจากเป็นร้อยเมืองอะทั่วโลกเลยที่ผ่านเข้ารอบมา
โดยย่านสุดคูลอันดับหนึ่งคือย่านลอเรเลสเมืองเมดิยินประเทศโคลอมเบีย
อันดับสองเป็นย่านสมิธฟิลด์กรุงดับลินประเทศไอร์แลนด์
และอันดับ สาม เป็นคาราบันเชล กรุงมาดริดประเทศสเปนครับ
คุณผู้ชมเข้าไปเช็คอินย่านสุดคูกันได้ที่ถนนทรงวาด
ใครไปมาแล้วก็มาคอมเมนต์บอกกันหน่อยว่าเป็นอย่างไรนะครับ
และเรื่องนี้ก็เป็นข่าวดีต่อเนื่องสำหรับคนใช้รถเลยครับ
น้ำมันกลุ่มเบนซินลดราคาลงอีก สี่สิบ สตางค์ต่อลิตร
เป็นวันที่สองติดต่อกันแล้วมีผลตีห้าที่ผ่านมาครับ
ทำให้เบนซินตอนนี้อยู่ที่ราคาลิตรละ สี่สิบสี่บาทสี่สตางค์
ส่วนน้ำมันดีเซลยังคงราคาเดิมครับ